เดี๋ยวจะพาไปดูนี่คุณผู้ชมครับกับประเพณีชุมนุมฟ้อนผี
เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานเป็นประเพณีแบบล้านนาแบบโบราณ

ไปกันเลยค่ะที่จังหวัดพยาวนะคะตำบลเวียงอำเภอเมืองนั่นเอง
ที่บริเวณลานอนุสวรีพ่อขุนงำเมืองเขาจัดประเพณีชุมนุมฟ้อนผีค่ะ
หรือประเพณีฟ้อนผีมดผีเหม่งผีบรรพบุรุษ
เป็นประเพณีโบราณล้านนาที่สืบทอดกันมาหลายสิบปี
พิธีนี้เขาก็มีร่างทรงจากทั่วทุกสารทิศทั้งในจังหวัดพยาวแล้วก็ต่างจังหวัด
รวมตัวกันเป็นจำนวนมากเพื่อจะประกอบพิธีนี้ร่วมกัน
แต่ละคนก็เนี่ยแหละค่ะแต่งกายชุดล้านนามาสวยงามพร้อมกับนำเครื่องเส้นไหว้มาด้วย
การจัดพิธีนี้นะคะจะจัดขึ้นเพียงปีละครั้งเท่านั้น
โดยถือเอาวันที่สี่มีนาคมของทุกปีนี่แหละค่ะ
เป็นการจัดงานให้บรรดาร่างทรงมารวมตัว
การทำพิธีรำถวายพ่อขุนงำเมืองอดีตกษัตริย์ปกครองเมืองภูกามยาว
หรือจังหวัดพยาวนี่แหละตามความเชื่อที่ว่าการทำพิธีนี้ก็เพื่อความเป็นสิริมงคล
จะทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองแล้วก็ยังเป็นการถือโอกาสในการสังสรรค์ร่วมงานของญาติพี่น้องในคนที่ทำหน้าที่ร่างทรงแล้วก็คนที่อยู่ในสายตระกูลเดียวกันด้วย ครับ
และนอกจากการรำถวายนะคะก็ยังมีพิธีการละเล่นของเหล่าบรรดาร่างทรงกันอีกด้วย
เนี่ยค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีโบร่ำโบราณที่หาดูได้ยากแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์มีความเป็นอัตลักษณ์เฉพาะพื้นที่ที่มีความสำคัญสำหรับชาวล้านนานั่นเองนะคะ ครับ
เอาบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันเพราะหนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวการละเล่นแต่ละอย่างของทีมงานของร่างทรงนี้นะคะ
ก็จะมีเนี่ยค่ะทั้งความสนุกไปด้วยทั้งความเชื่อผสมผสานกันไปด้วย
นะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเรื่องก็เป็นการสืบทอดประเพณีโบร่ำโบราณของชาวล้านนากันนั่นเองเนี่ยค่ะ
พี่น้องชาวจังหวัดอื่นที่ไม่เคยคุ้นเคยบรรยากาศแบบนี้ก็จะได้เห็นจะได้ทราบซึ้งกับวัฒนธรรมที่ดีงามไปด้วยนะคะ
แต่นี่ก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อนะครับ แล้วก็เป็นประเพ่ ณีโบราณที่เขาสืบทอดกันมานานแล้ว ค่ะใช ค่ะ